หลังจากที่ได้มีการจัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขึ้นมานะครับ

นี่อาจจะเป็นถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกนะครับ
ด้วยการเข้าตรวจยึดจับกลุ่มกลุ่มในทุนในจังหวัดชุมพร
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบนะครับว่า
มีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
เพื่อทำบ่อเลี้ยงกุ้งจำนวนกว่า สามพัน ไร่
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสราชระวีรังศรีอรุณครับ
หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ

เข้าตรวจสอบบ่อกุ้งของบริษัทแซมดีจำกัดในจังหวัดชุมพร
หลังพบข้อมูลว่ามีการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร

ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทเอกชนดังกล่าว
ได้ขออนุญาตเช่าพื้นที่จากกรมป่าไม้

เมื่อสัญญาเช่าหมดลงจึงไม่สามารถต่อสัญญาใหม่ได้
เนื่องจากพื้นที่ถูกประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติในปี สองพันห้า
ทำให้ผู้เช่ามีความพยายามที่จะนำพื้นที่แห่งนี้ไปออกโฉนด
จากการสำรวจของทีมข่าวร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็พบนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้มีการบุกรุกเพื่อทำบ่อกุ้งจำนวนกว่าหนึ่งร้อยบ่อโดยแต่ละบ่อนะครับก็จะกินพื้นที่ประมาณ สองถึงสาม ไร่
และที่ผ่านมานะครับผู้ครอบครองมีความพยายามที่จะนำสคหนึ่งไปออกเอกสารสิทธิ์
แต่ก็ต้องถูกกรมที่ดินยกเลิกทั้งหมดนะครับ
เนื่องจากไม่สามารถชี้แนวเขตที่ชัดเจนได้ครับ
จากการขยายผลเจ้าหน้าที่ยังพบอีกว่า
ในพื้นที่ทั้งหมดกว่า สามพัน ไร่ ที่ผ่านมามีบริษัทเอกชนทั้ง สาม แห่ง

แต่ขณะนี้ได้คืนพื้นที่ให้กับภาครัฐแล้วจำนวนกว่า ห้าร้อย ไร่

เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวผู้จัดการผู้ดูแลบ่อมาให้ข้อมูล
และแจ้งความดำเนินคดีเพื่อเอาผิดตามกฎหมาย
นอกจากนี้ได้ตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียง
พบว่ามีพื้นที่อีกหนึ่งจุดไม่ห่างจากจุดแรกมากนัก
หลังผู้จัดการบริษัทแซมดีฟาร์มให้การว่า

ขณะนี้กำลังตรวจสอบหากพบว่าอยู่ในเขตอุทยาน

เบื้องต้นสืบทราบว่าเป็นบริษัทลูกของบริษัทแจมดีฟาร์ม
แต่ผู้จัดการยังให้การปฏิเสธ

จะลงพื้นที่ตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง
หากพบว่ามีการกระทำความผิดเพิ่มเติม
จะต้องแจ้งความดำเนินคดีทุกราย
พร้อมกับขอคืนพื้นที่ทั้งหมดให้กลับมาเป็นของรัฐต่อไป
สราชลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน